กรณีการครอบครองนาฬิการูราคาแพงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โดยไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.
เรื่องนี้ทำให้รัฐบาลแล้วก็คอสชถูกวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาเยอะนะครับ
ถึงขั้นมีเสียงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพักงาน
หรือว่าให้พลเอกประวิตรนั้นยอมตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งในช่วงเวลานี้
วันนี้มีความคิดเห็นและท่าทีออกมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
รวมทั้งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเต็มปากเต็มคำ
และชัดเจนเป็นครั้งแรกว่านาฬิการูทั้งหมดนั้นท่านได้แต่ใดมาติดตามจากรายงานครับ
หลังจากที่ถูกฝ่ายการเมืองตั้งคำถามถึงความหมายของคำว่าประชาธิปไตยแบบไทยนิยม
ว่าเป็นประชาธิปไตยที่สากลไม่ยอมรับ
ทำให้นายกรัฐมนตรีต้องออกมาอธิบายถึงความหมาย
ทั้งในระหว่างการร่วมงานวันครู และหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบใดก็ตามนะ มันจะต้องไม่ทิ้ง
กลไกหรือถึงสาระสำคัญของคำว่าประชาธิปไตยอันเป็นสากล ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งไม่ว่าจะการได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลโปร่งใสและเป็นธรรมคราวนี้ที่ผมต่อเติมไปด้วยว่าไทยนิยมก็คือหมายว่าประเทศไทยเนี่ยท่านท่านต้องสังเกตดูนะ ว่าการจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยมันต้องมันต้องสร้างจิตสำนึกร่วมกันให้ได้เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ย คือผมก็ใช้ใช้แนวคิดของผมว่าคนไทยเนี่ย
คืออะไรที่ชอบก็ชอบสนับสนุนตลอดทุกอย่างอะนะ

เพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่ามันต้องหาประชาธิปไตยที่คนไทยทั้งหมดทุก
ทุกฝ่ายเข้าใจและมีอุดมการอันเดียวกัน
ที่ทำประเทศชาติเรามั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน

ส่วนเสียงเรียกร้องให้พักงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
หลังไม่สามารถชี้แจงที่มาของนาฬิการู
หลายสิบเลือนให้เป็นที่กระจ่างได้นั้น

ควรรอกลไกตรวจสอบทำงานให้เกิดความชัดเจนเสียก่อน

อย่านำเรื่องนี้มาเป็นวาธกรรม
เพื่อหาประโยชน์ในทางการเมือง

เปิดปากชี้แจงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งสัปดาห์
โดยบอกว่าทุกเรือนยืมเพื่อนมาใส่

ปปชลงมติว่าตัวเองมีความผิด
ก็พร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่ง
แต่ไม่ใช่ในขณะนี้
มันวนกันมันวนมันวนมันวนเออมันเออเรื่องเก่ามาก็ไม่เป็นไร

ผมก็ออกนะ ไม่มีหน่อย แล้วท่านหน่อยบ้างไหมเพราะว่ามันก็มี
ไม่หน่อย ไม่ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีอะไร

ท่านรองคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านรองก็เป็นคนชอบสะสมนาฬิกาอยู่แล้วใช่ไหม ไม่มีไม่มีผมไม่มีหรอกผมมีผมมีเพื่อน

เพื่อนนะผมมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็

ผมใส่แค่นั้นเองถูก
คืนคืนคืนคืนคืนหมดคือหมดทุกเรือนไม่มีผมผมมีเรือน ไม่ ไม่ไม่ไม่พูดแล้วไม่ต้องพูดอะ
ซึ่งปรากฏภาพถ่ายในวันที่ สอง ธันวาคมปี สองพันห้า
ขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาติไทยนำคณะ
พร้อมด้วยศิลปินดาราเข้าพบพลเอกประวิทธิ
เพื่อติดเข็มสัญลักษณ์การรณรงค์เนื่องในวันเอสโลกบริเวณด้านหน้าตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาล
แต่เรื่องนี้ก็ทำให้ร้อยโทสุนิสาธิวากรดำรง รองโฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาเตือนว่า
ท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่ดูเหมือนจะปกป้องและไม่เอาจริงเอาจัง
ทำให้กระทบต่อศรัทธาของประชาชน
และมองได้ว่าถ้าเป็นเรื่องของพักพวกตัวเองจะทำเป็นมองไม่เห็น
ขอให้สังคมลดลาวาสอก แต่พอเป็นเรื่องของบุคคลอื่น กลับทำท่าทีขึงขัง
และพร้อมเล่นงานอย่างเต็มที่
เช่นเดียวกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ระบุว่า
แม้ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้อาจจะไม่ผิดกฎหมาย
แต่สังคมจะเกิดการตัดสินด้วยตัวเอง
ซึ่งนั่นย่อมส่งผลถึงรัฐบาลและการทำงานของปปช.อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้